คุณผู้ชมค่ะดาราที่ไปทำหน้าที่จิตอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้เนี่ย

แต่ว่ามีอีกหนึ่งสาวที่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเธอก็ไปส่งกำลังใจ
แล้วก็ไปมอบของมาเหมือนกันนะคะสำหรับสาวแตงโมนิดาค่ะ
นี่ดิฉันเพิ่งทราบเหมือนกันว่าเธอไปมาไปที่จังหวัดสงขลามานะคะ
หลังจากที่นางเอกสาวแตงโมนิดาลงพื้นที่ช่วยชาวใต้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
พร้อมกับคุณพ่อของเธอค่ะคุณพ่อโสพลนะคะไปที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาเมื่อสามวันก่อนค่ะ
เจ้าตัวก็ออกมาเผยนะคะว่าที่ตัดสินใจลงไปช่วยด้วยตัวเอง
เป็นเพราะว่าเธออยากเดินทางไปให้กำลังใจพี่น้องทางภาคใต้
ให้พวกเขาได้เห็นว่าตัวเธอรู้สึกว่าเป็นห่วงจริง
แม้จะมีหลายหน่วยงานให้ความช่วยเหลือ
หรือว่าส่งเงินบริจาคสิ่งของจำเป็นไปให้แล้วมากมายก็ตาม
แต่เธอก็อยากที่จะลงพื้นที่ด้วยตัวเองมากกว่าค่ะ
เราตั้งใจที่ว่าเราอยากจะไปแล้วทั้งที
เราอยากจะมีความสุขแฮปปี้ให้เขาเห็น
เพื่อเขาจะได้รู้สึกว่าเขามีกำลังใจที่ดี

พี่ป้าน้าอาชาวใต้คือสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยนะคะว่า
ว่ามันแบบไม่ใช่แค่เราไปให้แต่
แต่เขาได้ให้เรามาเยอะเหมือนกันคือกำลังใจในการทำงาน
คำอวยพรแต่ละอย่างที่เขาให้มาเนี่ยคือแบบน่ารักมาก
คือเขาก็อวยพรเราแล้วเขาก็ขอบคุณเราที่แบบเราเห็นความสำคัญของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับประเด็นที่เธอไปเป็นจิตอาสาเนี่ย

แท็กภาพในไอจีถึงเธอทำไมบ่อย
สาวแตงโมเผยว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วค่ะ
ซึ่งก็ได้รับการชี้แจงจากอีกฝ่ายนึงว่า
ไม่รู้เรื่องว่าการแท็กภาพต่างไปถึงเธอนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง

ตอนนี้ไม่ได้ติดใจกับเรื่องนี้แล้วด้วย
หลังจากที่เขาแท็กมาโมก็ถามเขานะคะว่าแท็กทำไม
เพราะว่ารูปบางรูปไม่มีโมอะค่ะ
รูปที่มีเราเข้าใจแต่ว่ารูปบางรูปไม่มี
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เขาไม่ได้เป็นคนแท็ก
ไม่รู้มันไปเด้งได้ยังไง

เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ความจริงเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่
แท็กแล้วค่ะไม่แท็กแล้วค่ะเขาไม่ได้แท็กแต่แรกค่ะพี่
เขาบอกแล้วเขาไม่ได้แท็กแต่แรก

โทษแมวพิมพ์ เออ แมวมั้งคะ ไม่รู้คือแตงโมก็บอกว่าเคลียร์แล้วอ่าไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนี้ก็จบไป แต่ว่าไม่สนิทอย่าติดแท็กนะจ๊ะ คล้ายๆกันป่ะ